คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่เจ้าของบ้านเขาไปล้อมจับโจรเรียกว่าเป็นแก๊งโจรได้เลยนะคะ
เพราะว่ามาปีนบ้านเพื่อที่จะขโมยสายไฟ
ส่วนหนึ่งเนี่ยปีนบ้านไปอีกส่วนหนึ่งดูลาดเหล่าอยู่ข้างล่าง
ค่ะ โอ้ โอ้อยู่ป้ายรถเมล์ ป้ายรถเมล์คนหนึ่งก็ บอสโทรดิ
มาด้วยกัน อย่าไปอย่าไปอย่าไปอย่าไป
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะคือคือเจ้าของบ้านเนี่ย
เขาถ่ายคลิปเห็นคาตาเลยนะคะแล้วก็เรียกว่า
เผชิญหน้ากันเลยแหละจะจับ เกือบจะจับอยู่แล้ว ฮะ
เพียงแต่ว่ามีความกังวลว่ากลัวว่า
ผู้ก่อเหตุจะมีอาวุธก็เลยทำได้เท่านี้
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยหนีไปได้หมดนะคะ
มีประมาณสี่ห้าคนมาด้วยกันนะคะคนนึงเนี่ย
ปีนขึ้นไปคาดว่าไปตัดสายไฟจะไปขโมยสายไฟ
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยนะคะก็
อยู่ขี่มอเตอร์ไซค์จอดท้ายกระบะ
ส่วนอีกคนนึงก็ขับรถโตโยต้า
บริโอสีขาวจอดรออยู่บนถนน
เหลืออีกสองคนเป็นผู้ชายกับผู้หญิงยืนอยู่ป้ายรถเมย์ ครับ
เนี่ยค่ะพอเจ้าของบ้าน
ตะโกนแบบนี้ไหวตัวทัน
หนีกันไปหมดค่ะคนที่อยู่ข้างบนที่กำลังปีน
จะตัดสายไฟก็กระโดดลงมาแล้วก็หนีขึ้นรถไปได้ในที่
อีกเหมือนกันนะคะผู้เสียหายอายุยี่สิบสองปีนะคะ
เล่าบอกว่าพี่ชายเนี่ยเดินมาส่งคุณยายไปตลาด
ก็เห็นค่ะว่ามีคนปีนขึ้นไปอยู่บนระเบียงตัดสายไฟ
แล้วก็สังเกตว่ามีอีกหลายหลายคนเนี่ย
ทำท่าลับลับล่อล่อก็เลยให้น้องผู้หญิงเนี่ย
ถ่ายคลิปเอาไว้เขาเนี่ยไปถาม
คนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์บอกมาทำอะไร
ผู้ชายคนนั้นก็ปฏิเสธบอกไม่ได้มาด้วยกัน
แต่ว่ามีคนเห็นเหตุการณ์ยืนยันว่าพวกนี้มาด้วยกัน
พอทีนี้พอพอเขารู้ว่ามีคนสังเกตเห็นแบบนี้

ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาพุ่งชนเขากับน้องผู้หญิง

ผู้ชายกับผู้หญิงที่ไปดูลาดเหลาอยู่ตรงป้ายรถเมย์
ก็เหลือแต่คนที่อยู่บนระเบียงนี่แหละค่ะนะคะ
ก็กระโดดลงมาแล้วหนีไปตามถนนสมเด็จเจ้าพระยา
แล้วสุดท้ายก็กระโดดหนีลงคลองไป
เจ้าของบ้านนี่ก็เอะอะโวยวายคือพยายามจะจับตัวนะคะ
คือเขาคาดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยขโมยสายไฟ
ว่าตัดสายไฟหน้าบ้านก็กลัวว่าจะเกิดไฟฟ้ารัดวงจร
ไฟไหม้ก็จะล้อมจับแต่ว่าไม่กล้าประชิดตัว
อย่างที่บอกว่ากลัวมีอาวุธนะคะก็จับไม่ได้
แล้วก็ถูกขี่มอเตอร์ไซค์ชนด้วยนะคะได้รับบาดเจ็บ
น้องผู้หญิงก็บาดเจ็บ ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
รถโดนชนแผลถลอกครับแล้วก็ เศษกระเด็นเข้าตานิดหน่อย
แต่แฟนผมก็ขาซ้น แล้วก็ถลอกจนนิ้วเท้าครับ
ที่เขามาชนเนี่ยคือเขาตั้งใจขับชน ตั้งใจเลยครับ ขับชนเพื่อหนีใช่ไหม
ใช่ครับจะฝากขอให้ตำรวจเร่งทำงานหน่อยนะครับ
ให้จับไปได้ครับ ให้เขามาชดใช้ค่าเสียหายผม
ที่ผมออกค่าพยาบาลไปอะไรไปอย่างนี้ครับ
แล้วคุณผู้ชมดูสถานที่ค่ะคือมันก็อยู่ริมถนนนะ
ชุมชนเลย แล้วเป็นชุมชนแล้วไฟก็ไม่ได้มืดเลย
นี่คือความฮึกเหิมคือความเหิมเกลิมนะคะปีนขึ้นไปตัดสายไฟแบบนั้น
ปีนกันให้เห็นเออมีคนมาจอดรถรอรับ
มีคนดูลาดเหลาตรงป้ายรถเมย์คือมาเป็นแก๊งอะนะคะ
ทางเจ้าของร้านเนี่ยนะคะบอกว่าเอาไม้กวาดเนี่ยตีสกัด
จนไม่กวาดเขาแตกอะน้องอีกคนก็ถีบรถ มอเตอร์ไซค์เนี่ย
แต่รถไม่ล้ม ก็ทำทุกวิถีทางนะคะ เนี่ย
แล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ตำรวจจับได้แต่ก็ปล่อยตัวไปเพราะไม่มีเจ้าทุกข์มาแจ้งความ
แต่ครั้งนี้มีเจ้าทุกข์ด้วยมีคนเจ็บด้วย
อยากจะจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะคะ
ไปแจ้งความไว้แล้วที่สนสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ